ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะ

อนอะไร คุณรู้จักไหม

ไปเจอนักตุ๋นระดับมืออาชีพ

ที่บอกแก๊งต้มตุ๋นเนี่ยเขาเป็นเรียกว่าพ่อครัวเถื่อนนักตุ๋น

นี่ฮะอยู่ที่พ่อครัวเถื่อนยอดนักตุ๋น

กันอะทักทายคุณผู้ชมก่อนนะ อะสวัสดีครับต้อนรับสู่วาไรตี้ปาก ได้ค่ะ
ทองของคนอยากรวย เศรษฐี ป้าย แดง วันนี้ครับอยู่ที่ร้าน ครอบครัวเถื่อนยอดนักตุ๋น กับรายการ เศรษฐีป้าย แด ง ร้านลึกลับที่เฮียป้องเขาพามาเนี่ยก็คือร้านพ่อครัวเถื่อนยอดนักตุ๋น
ซึ่งตั้งอยู่ในซอยลับระหว่างซอยเจริญกรุง แปดสิบเก้าทับหนึ่ง กับเจริญกรุง เก้าสิบเอ็ด นั่นเองล่ะครับ
และตอนนี้ครับเราอยู่กับทายาทคนที่สองของร้านพ่อ ครัวเถื่อน ยอดนักตุ๋นนะครับน้องสุดครับพ่อครัวเถื่อน

ชื่อว่าร้านเป็นเป็นเทพของการตุ๋นอยู่แล้ว ค่ะ ใช่
เมนูตุ๋นนี่มีมีกี่อย่างต่อวัน ตอนนี้มีทั้งหมด สิบแปด อย่างนะ
นี่ไง เยอะมากลอง sample สักห้าเมนูเด็ดได้ไหม
ก็จะมีไก่ดำ มีเกาลัด เป็ดฟัก ไซซิมปียงชัยอร่อยหมดทุกอย่าง ไก่ดำ อืม ครับ
แล้วเปิดมานานกี่ปีแล้วคะ เปิดมาประมาณเกือบประมาณห้าสิบปีแล้วอะค่ะ
ตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ นี่แล้วไม่ใช่แค่เรื่องตุ๋นนะ
อุ้มน่ากลัวมาก คนละหิ้ว ก็จะมีแบบว่าพอเราออกรายการอะไรอย่าง เงี้ย ลูกค้า ค่ะ อืม
แล้วก็ ไปมารับหิ้ว

สถานที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ ยค่ะก็ ครับนี่นี่มี
เดอร์มานั่งอยู่ตรงหน้าเรานั่งรอกันตึมไปหมดนะฮะ ใช่ แล้วก็ไม่
ได้ดังแค่ในไทยนะเฮีย ต่างชาติเนี่ยเฮ้ย คือดัง

ยังไงฮะ อ๋อมันมาชิมแล้วก็ อ๋อพวกยูทูบเบอร์มารีวิว เขาก็มีคนไปลงในประเทศของเขา ใช่ ใช่

ก็จะมีแบบพวกกุ้งแม่น้ำผัดกระเทียมพริกไทย

เนี่ยหิ้วไปได้เลยอย่างเงี้ยหิ้วได้เลย หิ้วแล้ว

แล้วก็มีเมนูตุ๋นสิบแปดอย่าง นี่จะอร่อยเด็ดเผ็ดมันยังไงนะฮะ ใช่

น้องจ้าคุณผู้ชมครับมาถึงเรื่องของประวัติกันบ้างของยอดนักตุ๋น
จริงชื่อนี้นะมีที่มาที่ไป
ก็คือตอนแรกเนี่ยคุณพ่อค่ะเขาเป็นคนขับรถขนส่งไปตามต่างจังหวัด
เขาก็มีโอกาสไปเขาชอบชิม ก็เป็นคนชอบทำอาหารเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อ่า
แล้วก็กลับมาก็ทำกับข้าวอาหารให้ลูกๆทานเป็นอาหารในครอบครัว

แต่ไม่ง่ายนะชิมปุ๊บแล้วคือแบบว่าเอามาแกะสูตรอย่างนี้

คือด้วยประสบการณ์ด้วยอะไรอย่าง เงี้ย โอ้โ ห

มันไม่ไม่มั่นคงก็เลยแบบว่าเออลองเอาตัวที่แบบเราคิดว่ามันอร่อยอย่างเงี้ยก็เริ่มเริ่มทดลองขายอ่า
ที่ย้อนมาตอนแรกที่บอกคุณพ่อเจออะไรอร่อยชอบทำมาให้ลูกกิน
แม้กระทั่งไก่ทอดเป็นชายเจ้าดัง
เนาะ เออมาทำให้แล้วแล้วเหมือนเหมือนที่ร้านไหม โอ้

คือพอทำให้พี่สุดชิมเรื่อย

ก็เป็นแบบเหมือนสตรีทฟู้ดธรรมดา
ก็คือร้านริมถนนสมัยก่อนนี้จะอยู่ด้านนอก

พอมาออกรายการสมัยก่อนจะมีรายการตามไปดู

ตอนนั้นเรียกว่าเอาตรงๆคือดูกันทั้งบ้านทั้งเมือง

พอผ่านไปสักพักได้เอ่อเปิดพิสดารอีก โอ้

แล้ววันที่พีคแบบพีคจัดๆ ผู้ป่วยเลย ส่วนใหญ่จะ
ทิตย์อะไรพวกนี้แล้วก็จะมีแบบแม่ค้ามารับหิ้วไปตาม
ร้าน อยากจะแนะนำแบบคนมากินนู่นนี่นั่น
เขาบอกว่าเอ้ยทำไมร้านนี้ไม่มีชื่อ

คุณพ่อเวลาทำกับข้าวเขาก็จะคุยกับลูกค้าไปด้วย ครับ
ลูกค้าก็บอกเอาอย่างนี้แล้วกันชื่อยอดนักตุ๋นแล้วกัน
อะไรอย่างเงี้ยอ่ายอดนักตุ๋น ป๊าป๊า
ผมเหรอ ก็บอก พอลูกค้ามาอีกคนนึงเขาบอกว่าแล้วเนี่ยทำได้ไงบอกไม่
เคยมาเรียนเลยเขาก็เลยแบบตั้งฉายาว่าพ่อครัวเถื่อน อ๋อ อ๋อคือ ชื่อร้านนี่คือสรุปลูกค้าตั้งให้
แล้วแกแบบว่าเป็นคนที่แบบชอบกินเนาะเวลาแบบแกไปชิมอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่อ ครับ
แกวางเลยนะ แกไม่กินเลย ใช่เขาจะค้นหาแบบว่าของอร่อยอร่อยอย่าง เฮ้ย เออ จริงเหรออะแล้ว

เขาเป็นแบบเหมือนเพื่อนกันนะคะ เหมือน ตั้งชื่อ ให้ด้วยทำป้ายให้ด้วย ครับตั้งชื่อให้ด้วยทำป้าย ให้อีกมีชื่อเมนูที่ว่าแปลกเวอร์ไม่คุ้นหูเลย ตั้งชื่อให้ด้วย อ่า

ใช้ ไม่ผมใช้ Wi-Fi Bluetooth เพราะว่ามันจะประหยัด ไม่มาเหรอ อ่าใช้ซิมอ่าอ่าไม่ไม่ใช้ซิมอะ ไปเขาไปเขาไป ผ่าน เดี๋ยวก่อน

กระป๋องส่งตรงมาจากเมืองจีน
โอ้ เออ มันก็มัน แล้วมันใช้ซิมยังไงฮะ

แล้ว ก็เราก็เอามาตุ๋นกับกระดูกหมูครับ
มันก็จะมีไคซิมเนี่ยมันจะมีรสชาติแบบออกหวาน

เป็นใจผักดองจากเมืองจีนเหมือนกัน

ตัวนี้ไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณพ่อก็จะมาเอาหมดมาคิด เมนูใหม่ ตามภาษาแกเลยพ่อเก่ง เอา หมด เอาหมด มาลองทำ ใช่ คุณพ่อคือ แบบ พรสวรรค์มากที่แบบ ว่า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

สิบอย่าง อร่อยกี่อย่าง ถ้าลูก
อ้าววันนี้เมนูสุดที่พี่สุดจะมาสอน
ให้หนูกับเฮียหน่อยได้ไหมคะ ที่เขาบอกว่าที่ เขาล่ำลือว่าอร่อยนุ่มละลายในปากเนี่ยมันเป็น ยังไง ได้เลยค่ะ อ่า อ่า
เราไปชิมกัน เข้าเรื่องสำคัญจนได้นะครับเฮียป้อง
เมื่อเฮียป้องขอมาเนี่ยมี
หรือที่พี่สุดเขาจะขัดใจงานนี้จัดให้ชุด

ไม่ต้องเลย

ต้องเคี่ยว แค่ หยิบใส่หยิบใส่หยิบใส่ เฮ้ย ไม่ต้อง เลยไม่ต้องเลย เศรษฐีป้ายแด

ช่วงนี้ก็ได้เวลาสำคัญที่เฮียป้องและน้องจ๊ะเขารอคอย
นั่นก็คือการชิมนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งแต่ละเมนูที่พี่สุดเขาได้นำมาให้ชิมในวันนี้

จากฝีมือของพ่อครัวเถื่อน
จนได้รับการยอมรับเรื่องของรสชาติความอร่อย

กนั่นเองล่ะครับ และใน

ตอนนี้ตอนหน้าเรามีหกอย่าง
ดำตุ๋นยาจีนฟักตุ๋น
มะนาวดองมะระตุ๋นกระดูกหมู อ่า ได้เดี๋ยวเดี๋ยวได้ชิม ผมชอบก็เลยมะระเขาอยากกิน มาก
อันนี้เกาลัดตุ๋นยา จีนเปิดเลยกัน
แล้วก็อันนี้จะเป็นใช้ซิมตุ๋นกระดูกหมู
มาแล้ว นี่คือใช้ซิม มันจะเป็นผักท่อน ๆใช่อ่าอันนี้จะเป็นซีจงใส่เป็นใจผัก ใจผักตุ๋นกระดูกหมู ใจผัก ชี้ชงชัย
อันนี้ชิมอะไรก่อนดีคะ อะไก่ดำดีกว่าไก่ดำ
เนื้อนุ่มมากแล้วมันเหมือนละลายในปากแล้วก็ไม่แล้วน้ำซุปคือใครดูเป็นก็เป็นพวกยาจีนจะดูแบบดูขมดูมีกลิ่นไม่เลยหวานแล้วอร่อยมากครับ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
ไว้ก่อนไว้ก่อน อ๋อโอเค
อร่อยไหมล่ะ?
คือต้องบอกเลยว่า หมูอะเหมือนแบบตุ๋นตุ๋นมาสามปีอะ รักตัวเอง
เปื่อย มาก เปื่อยมาก ไม่ขนาดนั้นอืม
เพราะว่าเราใช้ไอน้ำมันจะทำให้วัตถุดิบเนี่ยสุกอย่างช้า
แล้วก็ทุกอย่างคือมันจะได้อยู่ในถ้วยของมันเลยอะค่ะ
รสชาติมันจะเป็น รสชาติทุกอย่างมันจะเข้มข้นอยู่ในรสหมดเลย

อันนี้ก้านบรอกโคลี

เออใช่ใช่คือมันคือวัตถุดิบแต่ละตัว พอตุ๋นออกมารสชาติจะไม่เหมือน
คือไม่ได้หวานในน้ำตาลนะหวานแบบ ธรรมชาติอะไม่ถูก

ทั้งห้าเมนูนี้ตรงนี้สุดยอด

นี่คือแบบว่าไม่ใช่แล้วนะ ไม่ถึงนะ
อะบอกตรงปกติเนี่ยไม่ค่อยถนัดมะระเท่าไหร่

ปกติแล้วเนี่ยเฮียป้องกับน้องจ๊ะ
ไม่เคยกินมะระมาก่อนเลยนะครับ

จะเกิดอะไรขึ้นกับพิธีกรคู่ของเรา
ชิมแล้วชิมแล้วขมแบบอร่อยคุณผู้ชมยังไม่ได้

คือบางทีมันขมปีก็มีไม่อร่อยก็มี
พิสูจน์อะอีกชิ้นหนึ่งอะไม่อร่อยจริงไม่กินต่อ

สุขภาพดีแล้วขมแบบยาจีนมาลงตัวอ่า

แต่ด้วยความที่น้ำซุปเนอะ
น้ำคือแบบมันกลมกล่อมอะทุกคน

เฮียไม่เคยกินมะระยังชอบอะทุกคน

โอ้โหถ้าจะอร่อยทุกเมนูขนาดนี้นะครับ
ต้องขอล้วงสูตรพ่อครัวเถื่อนหน่อยนะฮะ อ่า

ได้เลยค่ะบอกเลยว่าอยากกระพริบตา
เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันนะสูตรลับเนี่ย
มันไวมากใช่ไหม โอเคเดี๋ยวไปล้วงสูตรลับกันครับ ใช่ค่ะ ค่ะ
เตรียมจดกันให้ดีเลยนะครับ
เพราะพี่สุดเขาใจดีใจดีแจกสูตรให้ถึงสามสูตรด้วยกัน
เพื่อจะสามารถเอาไปต่อยอดทำเป็นอาชีพ
รวยเป็นเศรษฐีป้ายแดงเหมือนอย่างพี่สุดได้เลยนะครับ
อ่าวันนี้เมนูตุ๋นที่พิสุทธิ์จะมาสอน
เราและแฟนๆเศรษฐีป้ายแดงคืออะไรครับ
ก็จะมีไก่ดำนะคะมี เป็ดตุ๋นครับ
ฟักมะนาวดอง แล้วก็มี เก่าลักใช่ อัน นี้ไก่ดำ

ไม่ยากค่ะวิธีทำก็เราจะใช้วัตถุดิบที่ เป็นของสดทั้งหมดนะคะ อ่า ครับ

ก็คือจะเริ่มด้วยตัวอันนี้นะคะ

ประมาณนี้ นี่ หยิบมือนึง นะ นะคะแล้วก็เอา ไก่ดำ เรียงลงไป ไก่ดำ

วยหนึ่งอ่า แล้วก็ พี่ป้องใส่ ใส่เครื่องยาจีน นี่
มันก็จะทำแบบบำรุงไต
มันก็จะทำให้ แบบว่ามีรส กลมกล่อม มันอ่า อันนี้เหมือน

เป็นน้องน้องจ้าน้องจ้าก็ใส่กระดูกหมูเรียงไปส่วน แล้วก็

ไม่ต้องหั่นชิ้นใหญ่มันจะได้เข้าเนื้อ

ใส่ สองเม็ด ใส่นี้ ป้าเอาอาจจะฝากไป

สองเม็ดพอเอาสามเม็ดได้แล้วก็อันนี้

ขนาดเขาบอกสองเม็ดฉันยังใส่สาม

ลำไยถ้าใส่เยอะก็จะหวาน

อบ อ่า น้ำปลาค่ะ ตามชอบ นี่
หมุนช้อน

นี่สังเกตไม่มีมันเลยนะครับ ไม่มีมันเลยค่ะเพราะว่าถ้าถ้าเราไม่ได้ไม่ได้เอา

ขึ้นมาแบบไม่ไม่ น่ากิน อืม ใช่ ใช่ ก็อันนี้วางแล้วก็ใส่ไป
แล้วก็ใส่ฟัก สองชิ้น ฟัก

เนี่ยเราใส่ที่หลังตอนยกขึ้นมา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

คนก็แบบมาจนแบบบางทีเราก็ไม่รู้นะว่าเขาเอาไปลง TikTok ใช่ ที่สุดก็เลยเป็นดาว TikTok จัดไปหนึ่งสลิป งั้นงั้นถามตรงๆเลย ยุคคุณพ่อแล้วมายุคเราเนี่ย
ที่สุดก่อนไปฝากร้านแบบจัดเต็มเลยโทรอยู่ที่ไหนอะไร

ตุ๋นนะคะ อยู่ที่เจริญกรุง เก้าสิบเอ็ด นะคะ เอาจุดสังเกตง่าย
แล้วก็เดินเข้ามาในซอยประมาณเอ่อสามสิบเมตรนะคะ ถามคนแถวนั้นก็ได้
ศูนย์สองนะคะสองแปดเก้าห้าหนึ่งศูนย์ห้า สองแปดเก้าศูนย์ห้าหกสามค่ะ
เอาละสุดยอดจริงๆนะครับทั้ง เรื่องของการใช้ชีวิตต้นแบบ ในการทำงานนะครับ และเป็นการทดลองพัฒนาให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดเพื่อลูกค้าของ เรานะครับ ค่ะ ค่ะ อืม ใช่
วันนี้ต้องขอบคุณพี่สุดนะฮะและครอบครัวร้านพ่อครัวเถื่อนยอดนักตุ๋นครับ

จากของร้อนอย่างอาหารตุ๋นเรามาต่อกันที่ของหวานเย็นกันบ้าง
ซึ่งวันนี้เราพามากันที่ร้านลอดช่องกรุงธนบุรีซึ่งทำสดสดใหม่ๆทุกวันน่ากินน่ากิน
แต่ด้วยความที่เพิ่งเปิดร้านมาได้เพียงแค่สองเดือนก็เลยยังไม่มั่นใจในการขาย
เราตามสินแสชัยไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยดีกว่าครับ
ครับ สวัสดีคร บสวัสดีครับ สวัสดีคัรับ

สิบ แปดสิบถึงร้อย แปดสิบอ๋อก็ไม่เร็วนะ
ครับ แต่อยากให้ปังกว่านี้มันต้องให้สิงแสเข้าไปตรวจดูว่า แก้ยังไงโอ้ได้ยินดีครับผม

สถานที่ของคุณเนี่ยคือหลังร้านค้าเนี่ยมันเป็นทิศใต้
ด้านหน้าไปทิศเหนืออ่านั่งอยู่ในองศาที่
ซึ่งเป็นองศาหนึ่งเข็มเทวดา

โอ้โห เรียกว่าได้ทำเลที่ดีเลยนะครับ
ด้านหลังร้านตกอยู่ในทิศที่มีพลัง
สินแสชัยเลยแนะนำว่าจะต้องส่งเสริมพลังจากหลังร้านออกมาที่หน้าร้าน
แต่พอเข้ามาด้านหลังร้านอ้าวเหมือนจะมีปัญหา
เกิดอะไรขึ้นกันล่ะครับเนี่ยสินแสชัย
แต่ที่จุดเสียที่ไฮไลท์ของร้านนี้เนี่ยฮะ
และอาการหนักด้วยต้องแก้ก็คือจุดสูงต่ำระหว่างพื้น
มันจะทำให้เรากำลังขายดีอยู่ๆลูกค้าก็หายขาดช่วงมาเลย
ถ้าเราจะแก้มันต้องเป็นพื้นระดับเดียวกัน
ถึงจะแก้ออกไม่งั้นทำยังไงก็แก้ไม่ออก
จะแก้อีท่าไหนก็แก้ไม่ออกนะครับ
และอย่างหนึ่งนะฮะบ้านหลังทิศใต้สีเบจคือสีเหลืองไม่สมควรใช้คุณเล้งนะครับห้าม
บ้านหลังที่ใต้มันต้องการแม่สีของมันช่วยก็คือ
สีเขียว สีขาว สีแดง สีชมพู หรือสีโทร้อน หรือสีม่วงที่คุณใส่เนี่ย โอเคเลย work เลย
และอีกเรื่องหนึ่งเมื่อเราเทเต็มเนี่ย ceiling เนี่ยข้างบนเนี่ย ครับ
มันก็จะต่ำมากรื้อออกให้หมดเลยครับ
เปื่อยนะครับเปื่อยแบบนี้เปื่อยแบบร้านโจ๊กเนี่ยดีกว่านะครับ
ถ้าเปลือยอย่างร้านโจ๊กเนี่ยท่านผู้ชมเชื่อผมไหมครับ
ซีลิ่งมันสูงพลังชีพมันก็เก็บเงินได้เยอะขึ้น
เรื่องกำแพงนี้เขาเชื่อเป็นสองล้านแล้วเนี่ย
เขาควรจะเอาออกคือปล่อยให้พลังชีพระหว่างขั้วบวกกับขั้วลบได้เจอกัน
ถ้าไม่เชื่อมก็อย่าเปิดครึ่งครึ่งกลางๆเปิดก็เปิดหมด
ก็จะรวยขึ้นแรงขึ้นรวยแรงนะฮะคุณเล้งลองไปทำตามนะครับ
พอเสริมพลังด้านหลังของร้านเสร็จแล้ว
เรามาดูกันที่หน้าร้านกันต่อเลยดีกว่าครับว่า
ต้องเสริมอะไรเพิ่มอีกหรือเปล่าล่ะครับ
ที่นี่จะต้องเป็นแสงสีเสียง

ก็คือเสียงเครื่องพินเครื่องสาย

ถ้าบ้านใครหรือร้านค้าใดที่หลังบ้านเป็นทิศใต้นะครับ
ลองไปปรับใช้ดูนะครับนะครับรับรองรู้เรื่องเฮงปังรวย ผมจะช็อกตรงนี้ไหม อ๋อไม่ไม่ไม่ ไม่ เผ็ดมาก ใช้สามตัวโลนะครับ เราใช้แค่ตัว ดูแล พี่อ่าน นิดนึงอะ อุ้ยบินได้เลยอะคือขึ้นสวรรค์อยู่ แล้วอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมาล่ะเจอแบบทุกคนเขาวิกฤตหมดเลยอะ ของเราตอนนั้น

เป็นร้านที่ชอบมากเพราะว่าเขาเป็นแบบสุกี้แบบโบราณ อ๋อ

ปลาเขาสดมาก

อะไรเงี้ยแต่น้ำจิ้ม โอ๊ยไปเลยเหอะ
รอแป๊บนึงจะบอกว่าร้านนี้เขามีอาหารหลากหลายสไตล์
แล้วเป็นสไตล์เขาเรียกว่าแต้จิ๋ว

ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมร้านเอียวไทยซุกี้โบราณ
เขาโด่งดังมายาวนานถึงหกสิบสองปีเชียวถ้าเทียบอายุคนเนี่ย
ก็เข้าขั้นคุณปู่ได้แล้วล่ะครับ แต่กว่าจะประสบความสำเร็จยาวนานเกินครึ่ง
ศตวรรษแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะฮะ
เริ่มจากซุกี้ชามละห้าบาทแค่เมนูเดียวจนตอนนี้เนี่ยครับ
มีเมนูเด็ดหลายสิบเมนูแถมยังขยายสาขาแบ่งให้ลูกหลาน
ไปช่วยดูแลและสารต่อได้ ว่าแต่อะไรคือเคล็ดลับความสำเร็จของเอี่ยวไทย
วันนี้เราไปคุยกับทายาทรุ่นที่สามของร้านนี้กันครับ พี่อาร์ตมาเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดี

พี่นัทก็คือเป็นทายาทรุ่นที่สามทำต่อมาจาก เออกง
แล้วก็มีพ่อแล้วก็อาเจก ย้อนกลับไปมันเริ่มต้นปีอะไร
จำได้ไหมฮะ ปีเอ่อสองห้าศูนย์สาม ก็หกสิบปี
เนี่ยกำลังจะถามว่าเริ่มต้น สองห้าศูนย์สาม

ตอนนี้เราก็จะมีเป็นไฮไลท์คือตัวสุกี้

ใช่ครับแล้วเราก็แตกลายออกมาเป็นเมนูอาหารจีน
มีพวกเอ่อ เนื้อปูก้อนผัดพริกขี้หนูสวน หมูหันอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ พี่อ่านรู้ไหมเป็นเป็ดปักกิ่งเขาขายดีมาก ขายได้ยังไง บ้างคะ ครับ โดยเฉลี่ย เดือนหนึ่งประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ตัว

จริงตอนนี้เราก็มีเมนูอือแซวันหนึ่งสามสิบสี่สิบจาน
บางคนนึกไม่ออกอือแซคืออะไรจริงๆ

ใช่ครับจริงจริงก็คือถ้าเป็นญี่ปุ่น
จะเป็นเอ่อปลาปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดเป็นเป็น
จีนนี่ก็จะเป็นอุปาอูซา พี่อันเคยทานไหม?
ไม่เคย ไม่เคยเหมือนกัน ตื่นเต้นมาก ตอนนี้เรามีทั้งหมด
กี่สาขา ตอนนี้ประมาณ สิบห้า สาขา โอ้ทั่วทั่วประเทศ สิบห้า สาขา ครับ
ทั่วประเทศไทยแล้วก็สาขาหลักอยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่ปิ่นเกล้าครับ
ยังคงเป็นสาขาหลักอยู่ ที่ปิ่นเกล้านะฮะ ใช่ครับ
ว่าวันนี้เราอยู่ที่เพียวิลเลจ ใช่แล้วนะคะคือเมื่อกี้ที่พี่อ่านถามไปจุดเริ่มต้นเมื่อก่อน
ก็คือขายแบบข้างทางเหรอคะ ใช่ครับข้างทางริมถนนทั่วไปเลย
คำว่า ริมถนนในที่นี้แปลว่า เป็นตึกอยู่ริมถนนหรือเป็นรถ เข็น เป็นเป็นยังไงอะ อ๋อ
เป็นรถเข็นธรรมดาที่ครับ ใช่ครับตั้งแต่อา กงเลยครับ ตอนนั้นอยู่ที่เออเจอเยาวราชข้างโรงหนังเฉลิมนครครับ เป็นรถเข็นอันนี้คือยุคอากงเลย ต้นกำเนิดเลยอะคะอยู่แถวไหนตอนนั้น

หรือไม่ก็ขายในระแวกแถวนั้นเราก็จะมีต้มสุก

เป็นต้นตำรับซุกี้แต้จิ๋วเจ้าแรกในประเทศไทย
และทำให้ยุคนั้นกำเนิดซุกี้โบราณแบบนี้ออกไปอีกหลายร้านชื่อดัง
ซึ่งเป็นญาติญาติและพี่น้องของอากงนี่แหละครับ
แต่อากงเขาก็ไม่หยุดพัฒนานะครับ
เติมเมนูใหม่จนโด่งดัง
อย่างเมนูปิ้งย่างเจงกิสคานเจ้าแรกในเมืองไทยนั่นเองล่ะครับ
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ปิ้งย่างเจงกิสข่าน

สมัยก่อนก็คือจะเป็นชาวมองโกเลียนะครับ
คือเขาที่เขาจะออกรบเขาก็ใช้หมวกของเขาเป็นเหล็ก
แล้วเขาจะมาใช้ปิ้งเนื้อสัตว์บนหมวก
ก็คือเหมือนกับเอาหมวกนั่นแหละมาเป็นเตา
ใช่ครับมันก็เลยลักษณะเป็นโค้ง

มันคือเตาหมูกระทะทองเหลืองมันคือหมวก

หนูหนูชินกับถาดด้วยตอนตี

แต่ว่าทำไมเราถึงต้องข้ามฝั่งมาเพื่อซื้อตึก

แล้วก็เราก็มองว่าเราจะขยายเขามีลูกค้าเยอะขึ้น
ก็รู้ว่าเกิดมาก็รู้ว่าคนเต็มร้านเลยครับ

แล้วก็เก็บใส่กระเป๋าและแอบกลับบ้าน

ตั้งแต่เด็กก็เลยเห็นว่าขายดีมาก
แล้วอย่างนี้ช่วงหลังก็มีการเพิ่มเมนูขึ้นมาอีก

เมนูเด็ดในยุคนั้นคืออะไรคะ?

จะบอกว่าจากวันนั้นถึงวันนี้รสชาติก็ยังคง

และพี่อันชิมเผื่อคุณผู้ชมด้วยนะครับ
นี่ค่ะเต็มโต๊ะเลยค่ะ

เส้นหมี่ผักกระเฉดครับมันกุ้ง

แล้วก็เป็นเนื้อปูก้อนผัดพริกขี้หนูสวน

เริ่มเลยค่ะสุกี้ก็คือ

คลุกให้เข้ากันใช่ครับ ก็คือแปลว่าที่เราทำคือถูกใช่ไหมคะ

แล้วการหมักหมูหมักเนื้อเนี่ยมันจะเข้ากันได้ดี

ว้าว หนึ่งสองสาม

ทีนะเนี่ย อุ้ยพี่อ่านแต่หนูทำถูกหนูทำแบบ

อ๋อเหรอ เพราะหนูหนูกลัวเปลือง

นี่เนื้อปูก้อนเราใช้สามตัวโลนะครับ อืม
ใช้แค่ตัวตัวกรรเชียงปู

อันนี้คือเมนูที่มีชื่อว่า ตัวนี้เป็น
เห็นว่าเป็นอีกหนึ่งเมนู signature ของร้าน

พี่อ่านมันมีอีกเยอะ

แล้วทุกครั้งที่ยืนทีมงานก็บอกว่านั่งเสียมารยาท

จะเอาไงกับชีวิต อ่าฮ่าฮ่า
เฮียอันอย่าเพิ่งโมโหหิวไปสิครับ

ปูก็ห้ามพลาดปิ้งย่างก็ต้องทำอะเนอะ

เป็ดปักกิ่งมาอีกบอก
เลยว่าคัดสรรวัตถุดิบอย่างพิถีพิถัน

ครับ เป็ดปักกิ่งของที่นี่จุดเด่นคือยังไงบ้างคะ
คือเราใช้เป็ดเชอรี่วัลเลตครับเป็ดเชอรี่วัลเลตพันธุ์นี้คือหนัง
หนังจะบางแล้วก็น้ำมันจะน้อยไขมันจะน้อยครับ อ่า
พี่ก็อย่างนี้เลยแล้วก็ซัดเลย หนังก็จะบางแล้วก็จะมีความกรอบ
เอามาถึงสุกี้ค่ะ วัตถุดิบก่อนเลยหมูนุ่ม
หมูนุ่มนี่หมักอะไรยังไงบ้างนะคะของเราของเราจะมีสูตรเฉพาะของทางร้าน
แล้วก็จะหมักกับเต้าเจี้ยวสูตรโบราณนะครับผม โอ้ใหญ่มาก
เป็นน้ำจิ้มเต้าหู้ยี้ก็คือสีจะส้มแบบนี้
แล้วในนี้ก็คือจะมีพวกแบบพริกกระเทียมมะนาวให้ปรุงสำหรับคนที่ทานรสจัด
คือเมนูประจำที่เลยนะ อืมความต่างของน้ำจิ้มสุกี้กับปิ้งย่างคือยังไงคะ?
จิ้มสุกี้เราจะเป็นสูตรดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นอากงอาม่าแล้วครับ
แล้วก็เราใช้ตัวเต้าหู้ยีในการเข้าไปผสมด้วยตรงนี้
ส่วนปิ้งย่างเนี่ยเราจะมีกลิ่นมันก็จะเป็นเปรี้ยวๆหวานๆ อืม
นัวหน่อยครับ แต่ทีนี้อยากจะขอแบบล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับจากคุณนัท
ถึงในครัวเลยวันนี้ขอ อนุญาตนะคะเดี๋ยวจะพาไปบุกครัวจ้ะ ได้ครับยินดีครับ
จะเข้าครัวเลยเหรอ ใช่ค่ะ ส่วนตอนนี้ตามน้องใบตอง
เข้าครัวล้วงความลับหมูหมักซุกี้โบราณเอี่ยวไทยทำจากอะไรบ้าง
วัตถุดิบมีอะไรบ้างอันนี้คือ ตัวเต้าเจี้ยวครับ
แล้วตัวนี้น้ำมันงาครับ แล้วก็ไข่ ครับ ค่ะแล้วก็ ต้องมีไข่
ส่วนของหมูเนี่ยค่ะอันนี้คือเราใช้ส่วนไหนของ ส่วนเนื้อสะโพกครับ
แล้วก็หมักตามสไตล์ของเรา อ๋อมาขออนุญาตก็คือใส่อันนี้เท่าไหร่คะ
ใช้นิดหนึ่งช้อนครับ แล้วน้ำมันงา อ่า น้ำมันงา
หนึ่งช้อนเหมือนกันนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าเยอะไหมคะ ครับ
เนี่ยหนึ่งครับหนึ่งช้อนเหมือนกัน ก็คือตวงด้วยกระบวยแบบนี้
ใช่ครับแล้วก็คนให้เข้ากัน คนเลยค่ะ ค่ะ ไปค่ะ นี่ ใช่ครับ
เราก็ใส่ไข่ลงไป ใช่ครับวางข้างบนตรงกลาง ตรงกลางเลยเหรอคะ
นี่หนึ่ง สองฟองเรียบร้อยแล้วค่ะเมนูสุกี้โบราณฝีมือใบตองจ้าพร้อม
ทำกินได้ทำขายลูกค้าติดใจแน่นอนแต่ตอนนี้เราไปคุย
เส้นทางความสำเร็จของเอียวไทยกันต่อบอกเลยนะว่าไม่ง่าย
เฉพาะช่วงเปลี่ยนมือส่งไม้ต่อระหว่างรุ่นนี่แหละครับ
จริงเขาก็จะมีความเชื่อว่าคือแบบนี้จะดีแบบนี้จะดีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ต้องปรับให้มันรูปแบบใหม่มากขึ้นอย่างเงี้ยครับ ค่ะปรับเปลี่ยนมุมมองพฤติกรรมของคนให้เป็นแบบว่าคนรุ่น ครับ
ก็ทานได้ รวมถึงการตกแต่งร้านสไตล์ใหม่ที่เข้าถึงคนรุ่นใหม่ด้วยใช่ไหมคะ ก็สามารถทำ ครับ
นี่เราเห็นเลยเหรอว่ามันมันเปลี่ยนไป ใช่ครับหลังจากเปลี่ยนรูปแบบ
คือจาน portion จะเล็กลงคือบีบจานให้

เราได้รับผลกระทบยังไงหรือเราปรับตัวยังไงให้ผ่านมันมาได้
ของเราตอนนั้นที่เป็นโควิดเราก็โดนเต็มเลยครับ
เพราะว่าเราไม่ได้เราไม่พัฒนารูปแบบอาหารให้

เปอร์เซ็นต์ เองครับ ครับ อืม อืม เยอะมากนะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ค่าเช่าในห้าง

ค่าที่ต้องสต็อกของแล้วเสี่ยงว่าแบบ

นี่คือการบริหารจัดการที่ยากมาก

ให้กับร้านเกียวไทยกัน
ในการทำอาหารดีแล้วก็อร่อยด้วยคุณภาพแบบนี้นะครับ
คิดว่าอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้เรายังคงอยู่เป็นตำนานถึงทุกวันนี้
คือตั้งแต่สมัยอาม่าอากงก็จะสอนผม
เสมอว่าคือคุณภาพของตัว

ได้คุณสะดวกตรงไหนก็ลอง search กันดูเดี๋ยวนี้ง่ายจะตายนะครับ
ได้เลยว่าเอี่ยวไทยก็ขอให้อยู่คู่ตำนานนักชิมนักกิน

ขอบคุณครับ คุณนัทค่ะฝากร้านได้เต็ม
ก็ลูกค้าที่มาจากเศรษฐีป้ายแดงนะครับ

จนถึงแบบ สามสิบเอ็ด พฤษภานะครับ
วันนี้ขอบคุณคุณน็อตกับร้านเอวไทยมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
จากเมนูสุกี้แล้วอีกหนึ่งอย่างที่ร้านนี้โด่งดังก็คือ
เป็นตำนานของปิ้งย่างเจงกิสค่ะ

เชง เดี๋ยวโดนลิปสติก ปกติก็ทานคำเดียวไหมฮะ เชง
ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าทำไม่ได้ดูคุณนัทครับ
แล้วคุณนัทก็กิน